ดูปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่นะครับ
ที่เดินหน้าตรวจสอบการลักลอบเลี้ยง
หรือว่าค้าสัตว์ป่าผิดกฎหมายอย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดนะครับเข้าตรวจสอบบ้านเป้าหมาย

ซึ่งเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองได้ถึงสามสิบสี่ตัวนะครับ

รวม๓๔ตัว

พญากระรอกดำพังพร
อีเห็นลายเสือกระรอกสามสี

เป็นของกลางที่เจ้าหน้าที่ตรวจยึดได้
หลังนำกำลังเข้าตรวจสอบบ้านเป้าหมาย

พร้อมกันนี้นะครับยังสามารถยึดอาวุธปืน
ยาวติดลำกล้องได้อีกสองกระบอก

มนวยการส่วนอนุรักษ์และป้องกันทรัพยากร
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่หกปัตตานี

กำลังเจ้าหน้าที่และตำรวจปราบปรามการกระทำความผิด

พร้อมผู้เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบบ้านหลังนี้

อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี ซึ่งในระหว่างการ
ตรวจค้นนายอิลียะให้ความร่วมมืออย่างดีนะครับ
เมื่อเจ้าหน้าที่ขอดูเอกสารหลักฐานการครอบครองสัตว์ป่าคุ้มครอง
นายอิริยะกลับไม่มีเอกสารมาแสดง

ตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพศสองพันห้าร้อย
และถูกส่งดำเนินคดีนกสวยนะ
โดยส่วนสัตว์ป่าคุ้มครองที่เจ้าหน้าที่ตรวจยึดได้ทั้งหมด
ก็จะถูกส่งไปเลี้ยงดูไปอนุบาลกันก่อน
ที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าโคกไม้เรือ
ตำบลไพรวันอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสต่อไป
แล้วก็พยายามทำให้พวกเขากลับคืนสู่ธรรมชาติให้ได้นะครับ